ครับ ปูครับเล่นกีตาร์ครับ

จ๊อบมือกลอง สวัสดีครับผมบังครับมือเบสครับ

ต้าค่ะ ผมแหลมครับร้อง

เขามาแนะนำซิงเกิลใหม่ล่าสุดใช่ไหมคะชื่อเพลง
อะไรเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
มามอบเพลงใหม่ให้ทุกคนได้ฟังครับ ค่ะ

ก็คือเป็นเพลงที่อยากส่งเป็นแทนคำขอบคุณนะครับ
ที่รักกันมาตลอดรักกันมาทุกวัน

เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนได้สนุกสนานกัน

อันนี้สื่อถึงแฟนคลับหรือว่าบรรดาแฟนๆของเราเองที่บ้าน ทุกแฟนเลยครับ

อะไรอะไรพี่แหลมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยแฟนอะไรแฟนเราแฟนใครแฟนคลับ

แฟนคลับแฟนเพลงเลยฮะ ค่ะ อ่า

เนื้อหาบอกว่าก็ขอบคุณที่ยังรักกัน

โดยอ่าหัวหน้าโดยบอสของเขาเนี่ย อืม

เรียกได้ว่าเอาไว้เปิดไว้วันปีใหม่เปิดเอาใจเจ้านายว่างั้น
ก็ พิเศษอะไรอีกก็ นั่นสิ

มาร่วมสนุกร่วมทำงานกับเราครั้งแรกก็ถือเป็นเพลงที่ได้ทำงานกับรุ่นพี่นะครับ
ที่ที่ที่เราเคารพแล้วก็ชื่นชอบในฝีมืออยู่แล้ว

ประมาณล้านห้าแล้วนะเพิ่งปล่อยเอง

สูงมากแต่ที่สูงกว่ายอดวิวก็เสียงนักร้องนำ
จะสูงจะแหลมไปไหน
เฮ้ยผมลืมเลยจริง ๆ แล้วมีพิเศษอีก

ซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลพิเศษด้วยใช่ไหม พิเศษ

พี่จ๊อบท่องมาตั้งแต่เช้าเลยครับผม

แล้วกดโทรออกครับผม

ฟังเป็นบุญรูหูหน่อยพี่ จัดมาให้หน่อยได้ไหม บุญ

วันนี้เราทั้งหมดนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
กลับมาเจอเจอกับบันเทิงไทยรัฐได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้
เดี๋ยววันนี้เราลาไปพร้อมกับซิงเกิ้ลนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yes. One, two, one, two, three, four. ก็ขอบคุณที่ยังรักกัน ขอบคุณที่ยังรักกันไป

วันวันดีๆเกิดกับฉัน
เพราะทุกวันฉันมีเธอ

จะอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางที่ไป
รอยยิ้มเธอช่างมีความหมาย
ก็เพราะว่าฉันยังมีเธอ
จึงขอมอบรักให้กับเธอ

ก็เพราะว่าฉันยังมีเธอ
จึงขอมอบรักให้กับเธอ

ขอบคุณที่ยังรักกันนะครับ

Ooh.